มีคนอยากรู้มากว่าคุณเศรษฐาเนี่ยตอนที่อยู่ภาคเอกชนนะครับ

สไตล์การทำงานของคุณเศรษฐาจริงๆเนี่ยเป็นยังไงครับ
อันนี้ก็เป็น ปัญหานะครับเวลาก้าวเข้ามาในในสู่ภาครัฐบาลเนี่ย
ที่มาเป็นนายกเนี่ย คือผมเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว และตัดสินใจรวดเร็ว
แล้วก็ ในบริบทของภาคเอกชนเนี่ย เรื่องความรวดเร็วเรื่องความกระชับ
เรื่องที่ มีหน่วยงานต่างๆที่อยู่รอบเราเนี่ยก็มีจำนวนน้อยกว่า
พอมาภาครัฐบาลเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะกว่าเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเวลามองอะไรก็ต้องมองให้ ให้กว้างขึ้นแล้วก็เรียนรู้ทุกวัน นะครับ
มาได้ จริงๆแล้วมีอำนาจ ในการบริหารเนี่ยเพิ่งเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตอนหลังประมาณเที่ยงนี่เองอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็
บางบางเรื่องตัดสินใจเร็วเกินไป หรือว่าพูดเร็วเกินไปนะครับ
ต้องมีการไตร่ตรองให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับก็ก็เป็นบทเรียนนะครับ
ก็ก็ต้องเรียนรู้ไป นะครับก็ยังเป็นก็ยังเป็น ช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวอยู่
มีหลักอะไรที่จากทำงานภาคเอกชนเอามาใช้กับ
ที่คิดว่าจะมาใช้กับการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ผมว่าเรื่องแรกเลยเนี่ยเรื่องเอ่อ ปัญหาที่พี่น้องประชาชนประสบอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
มันเป็นปัญหาเรื่องเรื่องปากท้องเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าเราจะคอยให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
หรือครบหมดทุกๆมิติเนี่ยแล้วค่อยทำเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานาน นะครับ
บางอย่างอะไรที่ทำได้อยากจะทำก่อน
อะไรอยากที่จะ เป็นนโยบายที่สั่งการได้แล้วก็เป็น กำลังใจให้พี่น้องประชาชนได้ ได้มีความหวัง
แล้วก็ได้แบ่งเบาภาระไปได้บ้างก็จะทำก่อน
ยกตัวอย่างเช่นที่เราทำไปที่ที่แล้วก็คือเรื่องของ ค่าไฟ กับค่า กับค่าน้ำมันดีเซล
ซึ่งก็ยังไม่ครบเพราะจะมีเบนซินอีกนะครับ
แต่ว่าภาคเบนซินนี่เป็นภาคที่ละเอียดอ่อนมากกว่า นะครับ
เพราะว่าต้องมีหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะ ต้องพิจารณาถึง ภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบมาก
แล้วก็มีรายได้น้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นโยบายก็จะทยอยคลอดออกมาเรื่อยๆนะครับ
อย่างเช่น ค่าไฟเนี่ยลดมาถึง สี่จุดหนึ่ง แล้ว
แต่เข้าใจว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเรียกร้องให้เป็น สี่จุดสองห้า
ถึงแม้จะ สี่จุดหนึ่ง แล้วเนี่ยเราก็ทำไปก่อน นะครับ
วันนี้ก็จะมีการสั่งการให้เจรจา
วันนี้เมื่อกี้เห็นท่านผู้ว่าปตทมาแล้วก็อาจจะต้องขอความกรุณานิดนึงนะครับ
ก็อาจจะต้องไปเจรจาต่ออีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกเอ่อสองชั่วโมงก็ต้องมีการ สั่งการเรื่องนี้ลงไปว่าขอให้ลงมาถึง ผม
น่าจะอยากให้เห็นเลขสามด้วยก็ได้ก็จะได้ค่อยๆทำคือ
คือถ้าเกิดว่าเราคอยให้เห็นเลขสามไปก่อนเนี่ย
มันก็อาจจะใช้เวลาอีก สองสาม อาทิตย์
แต่ถ้าท่านผู้ว่ากรุณาก็อาจจะเร็วกว่านั้น นะครับงั้นผม
ผมถือไมค์ไปถามเลยไหมฮะ ครับ เอ่อ ก็ ก็
ก็อะไรทำได้ผมว่าก็ทำไปก่อนนะครับ

ถ้าลูกน้องเสนอโปรเจกต์อะไรขึ้นมาปั๊บคุณเศรษฐาหารครึ่งทันที

ภาครัฐบาลคราวนี้ถ้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยจะใช้วิธีการงั้นได้ไหมครับ

ราชการเป็น เป็นภาคส่วนที่มีความสามารถ
แล้วก็ตอบรับกับนโยบายของทางรัฐบาลและผู้นำได้ดี นะครับ
ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับผู้นำด้วยว่าว่าความคาดหวัง
หรือว่า สิ่งที่ทางผู้นำอยากเห็นเนี่ย
ทางภาค ข้าราชการเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าหรือครับ
หรือว่ายังสาย รัฐวิสาหกิจเป็นต้น
ซึ่งตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นทางท่านผู้อำนวยการการท่าอากาศยานเนี่ย
ท่านก็เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ
ผมลงไปถามอะไรบางเรื่องเขาบอกโอ้เดี๋ยวต้นปีอะไรเงี้ยใช่ไหม
ต้นปีมีทั้งสามเดือนใช่ไหมครับ
ก็ท่านก็บอกมาแล้วพอพอบอกไปก็ต้นปีพอไป
พอเราไปขอโทษนะครับใช้คำว่าบี้หนักๆเนี่ย
ท่านก็สามารถทำให้ได้ภายในกลางไตรมาสสี่
ซึ่งก็ถือว่าท่านเองท่านก็ตอบสนองนโยบายที่ที่ดีนะครับ
ผมว่าเราเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผล อธิบายให้ฟังว่า
ถ้าเกิดบางอย่างทำไม่ได้เนี่ยมันต้องมีทางออกในวิธีอื่นที่สามารถทำให้มันได้ดีขึ้นนะครับ
อาจจะมี หลายๆภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับ ผมคาดว่าผู้ว่าการท่าเขาคงเคยอ่านมาเจอว่าคุณเศรษฐาหารสองพอบอกไตรมาสแรกปั๊บเอาไตรมาส สี่เลย นะครับ ครับ ครับก็ก็มีหลายภาคส่วนเหมือนกันครับตรง นี้ตรงครับ

ข้าราชการรัฐวิสาหกิจทุกท่าน ตระหนักดีถึงความลำบากของพี่น้องประชาชน

หลายๆนโยบายที่เห็นพ้องต้องกัน ว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำ นะครับ

ครับบางเรื่องไม่คอยท่าอย่างเช่น เรื่องของการใช้คำว่าวีซ่าฟรีนะครับขอเน้นคำว่าวีซ่าฟรี
หรือการยกเว้นการขอวีซ่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเร่งด่วน
นะครับถ้าเกิดไม่เร่งด่วนทำไม่รีบเร่งทำเนี่ย
การวางแผนของนักท่องเที่ยวที่จะมาจากต่างประเทศก็จะไม่มี ไม่มีผลเท่าไหร่
ฝ่ายของกระทรวงต่างประเทศเอง กระทรวงมหาดไทยเองก็ขานรับได้อย่างดีมาก
ของคนจีน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำได้อย่างรวดเร็วมาก
ตรวจคนเข้าเมืองเป็นอย่างไรนะครับก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้บัญชาการ
ตรวจคนเข้าเมืองนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่
ก้าวแรกที่นักท่องเที่ยว ต้องประทับใจเลย ต้องประทับใจเลย
ต้องเต็มทุกช่อง ทุกหัวเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
นะครับ ไปถึงทางท่านผู้อำนวยการการท่าอากาศยาน
ก็ให้ความสำคัญลงรายละเอียดถึงเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องของ
หลายๆนาทีหรือเป็นชั่วโมงก็ยังมีบ้าง ตรงนี้ก็มีคำอธิบายว่า
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ผมก็บอกว่าอธิบายมา
ก็เข้าใจ เห็นใจแต่ไม่ยอมรับก็ต้องไปทัก
ก็มันก็ต้องไปแก้มานะครับเพราะว่า ไม่ไม่ต้องเข้าคิว
ตรวจคนเข้าเมืองนาน แต่มาคอยกระเป๋านานใช่ไหมครับ
รับกระเป๋าเสร็จก็ต้องออกมาก็เรื่องของเอ่อการโดยสาร นะครับ
ไปเจรจากับคนที่รับสัมปทานมาเพื่อมีการผ่อนปรน
แล้วก็สามารถเข้ามาได้ คนนักท่องเที่ยว
ต้องเดินออกไปเจ็ดร้อยเมตรไปถึงถนนใหญ่
ภูเก็ตเองฝนตกก็เยอะใช่ไหมครับก็เปียกใช่ไหม
เชียงใหม่ก็จะทำเหมือนกันแต่ต้องเจรจากับผู้ที่รับสัมปทานก่อน
Journey เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็วีซ่าฟรีก็ไม่ได้หมายความว่า
คุณเศรษฐาลงรายละเอียดมากเลยนะครับ
ครับไปนั่งลงรายละเอียดเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่ประชุมครม.ครั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยก็ ก็ มันผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านไปแล้วก็ต้องไปดูว่า journey ทั้งหมดคืออะไร
ความกังวลของพี่น้องก็เป็นเรื่องของความมั่นคง ด้วยเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ทางท่านทางทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กรุณาให้ความสำคัญ นะครับ เอกชนเองก็ต้องขาน